ส่วนเรื่องนี้วันนี้มีความคืบหน้าคุณผู้ชมจำได้ไหม
กรณีที่ผู้ชายคนนึงเนี่ยเขาไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่จุดจุดหนึ่งนะคะ
เหมือนนัดกับผู้หญิงคนนึงแล้วก็ไปเจอกันแต่ปรากฏยังไม่เจอผู้หญิงนะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเอามีดมาไล่ฟันเขา เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนี ครับ
เพราะจะโดนเอามีดฟันจนไปชนมอเตอร์ไซค์รับจ้างล้มแล้วสุดท้ายโดนฟันในที่สุดอะค่ะ
ได้รับบาดเจ็บเลยแหละนะคะ แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตบอกโดนนางนกต่อหลอกให้มาตรงจุดนี้หรือเปล่า
แล้วก็มีผู้ชายมาไล่ฟันปรากฏในข้อเท็จจริงเนี่ยนะคะ
มันก็คือว่าผู้ชายคนที่ไล่ฟันเขาบอกเขาจับได้ ว่าผู้บาดเจ็บเนี่ย
คุยกับแฟนเขาแชทคุยกันแล้วนัดมาเจอกันตรงจุดนี้ก็เลยตามมา อ๋อมาดัก
ดักจะทำร้าย นี่แหละค่ะแล้ววันนี้เนี่ยก็มีความคืบหน้าของคดีนี้แล้วด้วย อ๋อ
นี่ลักษณะตอนเดินหาเลยนะคะเดินหาเลยนะคะนายจักริดปานพิพัฒน์ค่ะ
คนที่บาดเจ็บนะคะที่ขี่มอเตอร์ไซค์หนีกลุ่มวัยรุ่นทำร้าย
แล้วก็ไปชนวินมอเตอร์ไซค์ล้มแล้ววัยรุ่นที่ตามมาก็เอามีดฟันแขนขาซ้ายได้รับบาดเจ็บ
ในโครงการบ้านเอื้ออาทรสองที่นนทบุรี สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมานี่นี่ตอนที่
ตอนที่ชนมอเตอร์ไซค์ แล้วก็เดี๋ยวก็จะโดนฟันนะคะ ครับ
โดนวัยรุ่นที่ตามมาเนี่ยฟันตำรวจสภ.ปากเกร็ดนะคะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยก็ไปถามพยานในเหตุการณ์ทั้งหมด
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดจนรู้ตัวแล้วค่ะว่าวัยรุ่นคนนี้คือนายคณิน
พอไปทำร้ายเขาแล้วเนี่ยก็หนีไปนะคะ
และล่าสุดค่ะคุณผู้ชมนายคณินคนนี้เข้ามอบตัวแล้ว
กับผู้กำกับสภ.ปากเกร็ดนะคะ
เดี๋ยวเราจะได้รู้เรื่องว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาไปทำแบบนั้น
ปรากฏนายคณินเนี่ยรับสารภาพ
บอกว่าที่ไปทำร้ายร่างกายนายจักริดเพราะหึงหวง
ที่นายจักริดมาแอบคบกับนางสาวเบ้น
แฟนของเขาที่เพิ่งคบกันมาได้เดือนหนึ่ง
แล้ววันนั้นเนี่ยจับได้ว่านายจักริดกับแฟนเนี่ย
คุยกันผ่านทางโซเชียลแล้วก็นัดให้นายจักริดมารับ
ตรงนี้ที่อาคารห้าก็เลยไปดักรอ
พอเจอเนี่ยก็เลยเอามีดยาวปรีเข้าไปจะทำร้าย
แต่ว่านายจักริดขี่รถหนีก็เลยไล่ตามไป
จนเขาไปชนกับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
แล้วตัวเองเนี่ยก็ตรงเข้าไปฟันจนได้รับบาดเจ็บค่ะ
ก่อเหตุเสร็จก็หนีไปซ่อนอยู่บ้านแม่ที่จังหวัดสตูน
แล้วสุดท้ายก็ตัดสินใจเข้ามอบตัวกับตำรวจในวันนี้ค่ะ
นี่คือภาพล่าสุดที่ไปให้การกับตำรวจนะคะ
ตำรวจคุมตัวนายคณินไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
ก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะคะนี่ตอนที่ไปทำแผนนะคะ
แล้วก็บอกว่าอยากจะขอโทษคู่กรณี
เพราะว่าทำไปเพราะความหึงหวงไม่มีความยับยั้งชั่งใจ
ถ้าย้อนเวลาได้ตัวเองก็จะไม่ทำแบบนี้ค่ะ
รับหน่อย มารับหน่อยที่เราเห็น

ทีนี้ผมก็เลยรู้ว่าเขาจะมารับผมเลยลงมาร้องล่างครับ

แต่ผู้หญิงบอกให้เขาขับหนีไป

อยากจะขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจจริงครับ

ค่ะก็กลับโรงพักแล้วก็เจอไปข้อหาทำร้ายร่างกายนะคะพกอาวุธมีดไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์ด้วยเจอไปสามข้อหาค่ะ